ก็คงจะพูดถึงความพร้อมล่าสุดของทีมชาติไทยพรุ่งนี้
หลายคนก็คงจะเคลียร์โปรแกรมชีวิตแล้ว
การพาครอบครัวไปเที่ยวก็คงจะเกิดขึ้นในช่วงเช้าถึงเย็น
ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่เราจะสู้กับจีนได้อย่างสูสีเลย
ได้เปรียบมากขึ้นด้วยซ้ำไปหลังจากที่จีนเขาขาดทางอูเล่ย
ครับเมื่อมีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่หลายสื่อก็บอกว่าไหล่เนี่ยหัก
คือจากภาพสแกนที่มีข่าวออกมาเนี่ยก็คือมีรอยร้าวชัดเจน
แล้วก็คาดว่าไม่น่าจะได้ลงเล่นในเกมเจอกับทีมชาติไทยนะครับ
และอีกหนึ่งความพิเศษสำหรับเกมวันพรุ่งนี้สำหรับธิรสินแดงดานะครับ
จะเป็นเกมที่ เก้าสิบเก้า ในนามทีมชาติ

สำหรับมุ้ยนะครับกัปตันทีมชาติไทย
ในชุดเอเชียนคลับก็จะ
ลงเล่นนัดที่ เก้าสิบเก้า อย่างที่คุณไกรสอนบอกเนี่ยนะครับในรอบ สิบหก ทีมเจอกับจีน
ในวันอาทิตย์นี้ก็แอบหวังว่าจะมีโอกาสได้ไปต่อในเกมที่หนึ่งร้อยในนามทีมชาติ
หากว่าชนะจีนผ่านไปได้ก็จะมีโอกาสเข้ารอบแปดทีม
โดยมุ้ยก็บอกนะครับว่าในฐานะนักบอลอาชีพคนหนึ่งเนี่ยก็ภูมิใจที่มีโอกาสรับใช้ทีมชาติไทย
แม้ว่าจะไม่คาดคิดว่าเส้นทางลูกหนังของเขามันจะมาไกลขนาดนี้
ที่ผ่านมามันก็มีช่วงเวลาที่ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่ก็ภูมิใจ
โดยเฉพาะนึกถึงรุ่นพี่รุ่นน้องที่ร่วมกันเล่นในนามทีมชาติ
มันก็เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากครับ

เอเชียนคลับนี่เจ้าตัวก็เคยผ่านมาแล้วหนึ่งสมัยในปี สองพันเจ็ด นะครับ
ยุคที่อาจารย์หลังชันวิทย์ผลชีวินคุมทีมนะครับ
กองหน้าวัยสามสิบปีบอกด้วยนะครับว่าหวังจะเห็นทีมชาติไทยนั้นผ่านจีนไปได้นะครับ
เชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมจะสู้เต็มที่แล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ
เหมือนสองนัดที่ผ่านมานะครับ
ธีรสินแดงดาติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว เก้าสิบแปด นัดนะครับ
ยิงไป สี่สิบสาม ประตู ตอนนี้รั้งดาวซัลโวสูงตลอดกาลอันดับ สาม ของทีมช้างศึกนะครับ
โดยจัด ห้า อันดับนักเตะที่ผ่านบอลมากที่สุด
แน่นอนครับหนึ่งในนั้นต้องมีธีรทรบุญมาทันนะครับเป็นนักเตะที่ติดอยู่ในอันดับการผ่านบอล
โดยผ่านบอลเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครั้งสำเร็จไปหนึ่งร้อยสิบเก้าครั้งก็คิดเป็น
สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็มาจากการปรับระบบของทีมไทยด้วยพอปรับจาก สี่ สาม สาม มาเล่น สาม ห้า สอง ในสองเกมหลังเนี่ยนะครับ
ก็ต้องเติมเติมเกมเยอะขึ้นแล้วก็อุ้มก็มีโอกาสเคลื่อนมาเล่นตรงกลางด้วยในบางจังหวะ
ทำให้ว่าที่แบ็คซ้ายของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับที่เขาจะไปค้าแข้งในฤดูกาลใหม่เนี่ยนะครับกลับไปเล่นเจลีกอีกครั้งเนี่ย
ก็มีส่วนร่วมในการเล่นทั้งเกมรับเกมลุกแล้วก็ยังทำหนึ่งแอสซิสด้วย
จังหวะที่เราเห็นในในภาพนี้นะครับก็คือการผ่านบอลให้กับธีรศิลป์โหม่งประตูตีเสมออินเดียหนึ่งต่อหนึ่งครับ
นี่ก็เป็นการจัดอันดับของทีมชาติไทยนะครับอันดับสองของนักเตะไทยที่ผ่านบอลได้มากสุดนะครับ
เลียงมาก็เป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับว่าที่มิดฟิลของอิตาทรินิตะน้องใหม่เจลีก
ผ่านบอลสำเร็จไป หนึ่งร้อยสิบหก ครั้ง อันดับ สาม เป็นชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับผ่านบอลไป เก้าสิบหก ครั้ง
เป็นทริสตองโดนะครับ แปดสิบสอง ครั้ง และธีรศิลป์แดงดากัปตันทีมผ่านบอลรวม เจ็ดสิบเก้า ครั้งนะครับ
เรื่องของความพร้อมครับ ในเรื่องของทีมงานล่าสุดเนี่ยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็มีคำสั่งนะครับส่งทางคุณสุภชาติยาวิราชนักกายภาพเดินทางไปสมทบนะครับ
ที่สหรัฐอิมิเรตก็เป็นอีกหนึ่งในแผนงานเตรียมความพร้อมก่อนที่จะพบกับทีมชาติจีน
รวมถึงวางแผนล่วงหน้ากรณีที่เราผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมได้
โดยสุวิชานรดีครับนักกายภาพประจำทีมเนี่ยบอกว่าคือมันยิ่งมีโปรแกรมแข่งขันติดติดกันเนี่ย
ดูแลร่างกายและให้นักเตะแต่ละคนเนี่ยพร้อมที่สุดในแต่ละเกม
ที่หลักก็คือดูแลเรื่องของกลไกกระดูกกล้ามเนื้อซึ่งต้องฟื้นฟู
แล้วก็ซ่อมแซมให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานให้ได้ครับ

คือเล่นกันสู้กันเก้าสิบนาที

หลังจากนั้นก็สำคัญนะครับในช่วงของการดวนจุดโทษ
หลายคนขาอ่อนทำให้กำลังขานั้นไม่เหมือนเดิม
ทำให้เปอร์เซ็นต์การยิงจุดโทษนั้นลดลงนะครับ

รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของเอเชียนครับ
ลงสนามเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาครับ